แต่ว่าเรื่องที่เราพูดกันตอนต้นรายการเรื่องการบูลลี่ในเด็กนี่แหละฮะ
การล้อปมด้อยบางทีอาจจะมีล้อชื่อพ่อชื่อแม่
แต่เคสนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการล้อเรื่องการดูแล
น้องคนหนึ่งมสามทนไม่ไหวเพื่อนล้อเหลือเกินแซวเหลือเกิน
วันหนึ่งเอามีดฟันคอเพื่อนอีกคนเข้าให้ฮะ
ส่วนนี้คือเพื่อนของน้องที่บาดเจ็บอีกคนนึงนะ
เหตุเกิดที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลหูธรรมนบอำเภอประคำบุรีรำครับ
รายงานข่าวบอกว่าชาวบ้าน พยายามปิดข่าวนี้นะ
โดยเฉพาะครอบครัวของน้องคนที่โดนฟันจนบาดเจ็บ
ครอบครัวของน้องคนที่โดนฟันเนี่ยให้เหตุผลว่าอ๋อตอนนี้รอการเจรจาจากฝ่ายน้องคนที่ก่อเหตุอยู่
ทีมข่าวเราครับไปเจอกับ น้องเอนามสมมุตินะ
น้องเอคนนี้เป็นเพื่อนของนักเรียนคนที่ถูกฟัน
แต่น้องเอก็บาดเจ็บไปเหมือนกันเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าโดนอะไร
เขากับเพื่อนคนที่โดนฟันเนี่ยนั่งเล่นอยู่ในห้องเรียน จู่ๆในบี ในบีนามสมมติเป็นเพื่อนร่วมห้องกันด้วยกันนี่แหละ เดินมาด้านหลัง เอามีดถางหญ้ามานะ เอา มีดถางหญ้าพกมาเหน็บจากเอวมา ไปฟันที่คอเพื่อนทันทีเลยอะ ค่ะ ครับ อืม อืม โอ้

ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย โอ้โหโดนเข้าไปแบบนั้นเลยฮะ น้องคนเจ็บเนี่ยที่โดนฟันไปนะ
แผลชะกันที่ลำคอด้านหลังครับ ส่วนตัวเขาเองก็คือน้องเอเจ็บที่แขนไปเหมือนกัน

ตอนนั้นกลับมาจากซื้อขนมก่อนครับแล้วก็เข้าห้องไม่พอสามนาทีครับ
แล้วคนนั้นเขาก็ลุกขึ้นฟันคนนั้นคือเพื่อนในห้อง
ตอนวิ่งไปช่วยเพื่อนครับแล้วมีอีกคนหนึ่งถีบผมเข้ามาครับ
แล้วเขาก็เอาตบมาฟาดผมแล้วก็เตะผมซ้ำครับ
แล้วก็ผมก็วิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วก็ไปเอารถไปอนามัย

อีกคนที่โดนฟันครับเขาไป จี้ปมคนที่ฟันนะครับ
น้องเอเนี่ยที่ไปช่วยเพื่อนนะคุณผู้ชมพยายามจะเข้าไปห้ามไง
เพราะว่าน้องคนที่เอามีดจะมาฟัน

ฟันปุ๊บเสร็จเหมือนจะเข้ามาอีกรอบ

เออเงื้อมาแล้วจะซ้ำอีกรอบหนึ่ง
เอก็เลยเข้าไปห้ามปรากฏว่ามีเพื่อนอีกคนนึง
เอาเก้าอี้ไม้เก้าอี้ไม้มาฟาดเอเข้าไป
ก็เลยเจ็บที่แขนเลยเป็นแบบนี้เลยนะ
ผู้สื่อข่าวครับไปถามครอบครัวของน้องคนที่โดนฟันครับ
ครอบครัวเนี่ยบอกว่ามีดที่คนก่อเหตุเอามาฟันเนี่ยนะ
ถึงแม้มันจะดูสั้นแต่ด้ามมันใหญ่
ถ้าฟันที่จุดตายนี่ถึงขั้นปลิดชีวิตได้เลยนะ
แล้วก็ยังมีท่าทีจะมาซ้ำอีกพวกเขาปล่อยไว้ไม่ได้สิ

ตอนนี้รอการเจรจาการชดใช้ค่าเสียหาย
แล้วก็ค่าเยียวยากับคู่กรณีอยู่ครับ
ทีนี้ครับ ประเด็นที่บูลลี่กันเนี่ย
ที่ไปล้อปมด้อยกันถามว่ามันเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ นักข่าวบอกว่ามันเป็นเรื่องทั้งฐานะด้วย เออ ฐานะยากจน
คนที่คนที่ฟันนะคนที่ ฟันนะโดนล้อเรื่องฐานะยากจนด้วย อา ค่ะ
เรื่องการเลี้ยงดูที่อาจจะไม่เหมือนครอบครัวคนอื่น คือเหมือนกับพ่อแม่ไม่ดูแล
อะไรแบบนี้ ครอบครัวไม่อบอุ่นอะไรแบบนี้โดนสะสมเข้าสะสมเข้าทุกวัน
วันหนึ่งประหลอดแตกทนไม่ไหวฮะเลยก่อเหตุแบบนี้
ทีนี้ที่เราคุยกันก็คือการบูลลี่มันไม่เกิดผลดีกับทั้งฝ่ายคนบูลลี่
และคนที่โดนเลยนะ อย่างนั้นต้องถามคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกันว่า
เวลาโดนบูลลี่สมัยนี้เรียกบูลลี่นะครับหรือสมัยก่อนเวลาโดนพูดถึงตัวเอง
ในสิ่งที่แบบมันเป็นปมด้อยหรือว่าเป็นข้อจุดด้อยจุดอ่อนของเราเนี่ย
คุณมีวิธีดูแลตัวเองหัวใจตัวเองหรือว่าดูแลสถานการณ์ยังไง
คืออย่างผมเหรอเคยโดนอะไรมันเยอะเยอะจำ ไม่ไม่นู่นไอ้ ไอ้รออย่างเงี้ยเหรอ
ดำเหรอเรื่องดำผมก็ไม่ค่อยโกรธ
เพราะผมดำจริงอะไรแบบนี้
จะเป็นคนที่สนิทกับแม่ บางที ครับ
ลูกแง่ลูกแง่ลูกแง่เอออันนี้
เออบางทีคนก็เห็นว่าเป็นลูกแง่นะเนี่ย

ฉะนั้นไอ้สิ่งแบบนี้คือคนไม่ค่อยพูดสิ่งที่ดีของคนอื่น
ทำไมไม่บอกโอ้โหไม่เรียกคนคนที่แบบรูปร่าง
อ้วนหน่อยไม่เรียกชื่อเขาทำไมเรียกไอ้อ้วน

คือน้องบางคนอาจจะรับได้บางคนอาจจะรับไม่ได้
แล้วก็เก็บสะสมอาจจะต้องฝากให้คุณพ่อคุณแม่นี่แหละ
บอกลูกบอกลูกตัวเองสั่งสอนเลยบอกว่าอย่าไปแซวคนอื่นเขา
เออไม่งั้นเดี๋ยววันหนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ก็คือ
คนที่ไปล้อเขาเนี่ยโดนฟันเข้าไป
คือเอาจริงพ่อแม่ต้องฉีดภูมิคุ้มกันให้กับลูก
ต่อให้จะฟังเพื่อนว่ามายังไงก็ตาม
แต่สิ่งที่หนูเป็นมันมีข้อดีในตัวหนูเสมอ